สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โบราณเขาบอกว่าเรื่องไม่เป็นเรื่อง จะเป็นเรื่องขึ้นมา อยู่ดีๆไม่ว่าดี
เรื่องของพรรคพลังประชารัฐ ที่ไปจัดสัมมนาสส สถานที่มีตั้งเยอะแยะแต่ไปเลือกเอา แปดสิบแปด กามองเต้รีสอร์ท วังน้ำเขียวโคราช เป็นเรื่องขึ้นมาเพราะว่า เพราะว่า รีสอร์ทแห่งนี้ติดบัญชีดำบุกรุกพื้นที่ป่าของกรมอุทยานแห่งชาติ
วันนี้ก็เลยกลายมาเป็นหัวข่าวใหญ่
หนังสือพิมพ์เยอะแยะไปหมด
ท่านอธิบดีกรมอุทยานคุณธัญญาเนติธรรมกุล

รีสอร์ทแห่งนี้ ถูกจับมาแล้วสองครั้ง
ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้นยังไม่มีการยึดอำนาจ
แล้วมาโดนอีกทีนึงครั้งที่สองปีสองพัน
เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้คดี
บอกว่าเลือกที่นี่เพราะต้องการทำให้เกิดกระแส
เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของประชาชนกว่าสองล้านสี่แสนที่ประสบปัญหาข้อพิพาท
เรื่องที่ดินระหว่างรัฐกับราศดรนี่ข้ออ้าง
ฉะนั้นรีสอร์ทแห่งนี้ถูกจับกลุ่มสองครั้งแล้วก็จริง
แต่คุณสมศักดิ์บอกว่าคดียังไม่ถึงที่สุด
จะไปกล่าวหาว่าเขาผิดไม่ได้เพราะคนที่จะบอกว่าผิดคือศาล
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อุทยาน
เรื่องแบบนี้เราควรจะมีมุมมองยังไงครับ
เราฟังจากสองด้านสามด้านเราควรจะคิดยังไงครับ

คนที่เคยนำเจ้าหน้าที่ไปจับกุมรีสอร์ทบุกรุกเป็นข่าวใหญ่โตมาเมื่อปีห้าสิบ
ตอนนี้มาเป็นหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทย
จุดยืนไม่เคยเปลี่ยนดำรงพิเดช
อยู่ในสายตอนนี้สวัสดีครับท่านหัวหน้าพักครับ

ครับฟังขึ้นไหมครับที่เขาบอกว่า ไปจัดที่นี่เพื่อปลุกกระแส
ให้มันเป็นประเด็นเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเนี่ย
มันมันจะไปฟังรู้เรื่องได้ไงฟังเข้าใจได้ไง
คือถ้าคุณจะไปคุณต้องบอกว่ามาสัมมนาเรื่องการเมืองเรื่องอภิปรายไม่
วางใจและศึกษาดูงานเรื่องสปกพื้นที่ทับอุทยานแห่งชาติ
สสทั่วประเทศมาเจอกันที่วังน้ำเขียวเพื่อดูงาน
ล่วงหน้า คุณจะมาบอกหลังเกิดเรื่องแล้วมาบอกเนี่ยผมมาสภาตอนนี้สสบางคนบอกไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่รู้ว่าตรงนี้ถูกจับถูกจับเขาไม่รู้เรื่องเลยเรื่องนี้

ไม่มีใครรู้เรื่องคือไอ้พูดผมบอกนะผู้ใหญ่ที่ไปสอสอต่างจังหวัดที่มาไม่มีใครรู้เรื่องหรอก
เออ ไม่มีใครรู้เรื่องว่าจะมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้และเป็นพื้นที่ที่เคยจับกุมมาก่อนในต่างๆเนี่ย
เต้อะไรเนี่ยมันมี แผ่น เปิดหรอกสมัยผม จับเนี่ยมันแค่ประมาณยี่สิบไร่ไร่มะม่วงเต็ม อ่า ฮะฮะ ฮะ
มีบ้านกระท่อมสองหลังและบ้านหลังหนึ่งแค่นั้นแหละ
แต่วันนี้ท่านสุภาพผมบอกมันเปลี่ยนมือกันแล้ว
ผมเชื่องั้นนะว่าไอ้ เจ้าของเดิมไม่ใช่ละ ฮะ
อาจจะช่วงผมจับเนี่ยอาจจะขายต่อปากเปล่ากัน
แล้วก็ มาขาย ต่อ อ่า คือ ระหว่าง ปีห้าห้ามาถึง ปีหกหนึ่งเนี่ยก่อสร้างเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย
ใช่เพราะว่าไอ้เสียภาษีโรงเรือน
ผมดูเอกสารเนี่ยมันคนละคน
ต้องหาที่ตำรวจสอบไปปล่อยอายการสั่งไม่ฟ้อง
ตามที่ปฏิรูปที่ดินไปยืนยันอยู่ปฏิรูปที่ดินเนี่ย
ผมก็เรียนหัวหน้าประวัติศาสตร์ไปแล้ว
นำว่าให้จับด้วยจับปฏิรูปที่ดินด้วย
ให้การเท็จเนี่ย ทำให้รัฐเสียหายอะ
เพราะว่าพอปฏิรูปที่ดินไปบอกว่าเป็นที่ดินสอปกร
ก็นำไปสู่การที่อัยการสั่งไม่ฟ้องถูกไหมครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของอายการเขาไง
แต่ว่าอุทยานแห่งชาติเนี่ย

สอบประกอบก็คือพื้นที่ที่ป่าไม้ที่เรายกให้เขาไป
ใครจะไปยกพื้นที่อุทยานแห่งชาติให้เขาไปแล้ว
และพื้นที่นี้ไม่เคยออกปฏิรูป
ไม่เคยออกสอบประกอบให้ใคร
ทั้ง ผืน เนี่ยไม่ เคยออกสปกให้ใคร ไอ้ที่เขา อ้างว่า
ไม่มีไอ้ที่เขาอ้างว่าโรงพยาบาลน่ะ
ไอ้นั่นอยู่นอกเขตโรงพยาบาลน่ะ อ่า

ครับ ฮะ คือไอ้ของ อะไรพูดไปเนี่ยมันพูดได้แต่คนเขาจะเชื่อไหมล่ะ
ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่สสไปเขาก็โวยวายเขาก็เสียหายเขานี่
ในพักพลังประชารัฐบางคนเขาก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยอะไรด้วย
ก็ไปกันใหญ่ยิ่งดันทุรังทุน

ถามคุณดำรงนิดหนึ่ง ตอนที่จับกลุ่มครั้งใหม่ปีหกศูนย์เนี่ย
ตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนดำเนินไม่ดำเนินคดี ศาลยังไม่ตัดสิน
แล้วคุณสมศักดิ์บอกว่าถ้าศาลยังไม่ตัดสิน
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานจะไปบอกว่าเขาผิดเนี่ยไม่ได้ก็แปลว่า
แล้วอะไรล่ะที่คุณเอี้ยงบอกว่าจะออกใช้มาตรายี่สิบสองอะไรไปดำเนินการ
เรื่อง นี้ผมเล่าให้ฟังนะเรื่องนี้ ไม่มี ฟ้องศาลปกครอง มัน คืออะไร เออเออ
สองเรื่องนี้ไม่ถึงศาลจบที่อัยการ อัยการสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นเรื่องคดีอาญาหมายถึงผู้ต้องหาไม่ต้องรับผิดชอบอาญาขาด
เจตนาขาดอะไรก็ว่ากันไปแต่ทางแพ่งเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ย
อายการเขาแจ้งตำรวจตำรวจจะต้องแจ้งป่าไม้
ป่าไม้จะต้องฟ้องเรียกค่าเสียหายบุกรุกพื้นที่ป่าไร่ละแสนสาม
และให้ลื้อถอนออกจากพื้นที่กี่วันกี่วันว่าไป
ถ้าไม่ลื้อกรมอุทยานลื้อก็ไปคิดค่าเสียหายจากผู้ก่อสร้างทั้งนั้นผู้จำเลย
คือวันนี้เรื่องไม่ถึงศาล เรื่องจบแค่อายการสั่งไม่ฟ้อง
นะ อันนี้ก็ว่าไปตรงแง่กฎหมายแต่ไอ้ที่ดินของหลวงเนี่ยจะต้องเอาคืนกฎหมายอุทยาน

กรมอุทยานแห่งชาติก็ลื้อถอนแล้วไปคิดค่าใช้จ่ายจากเขา

พูดตรงไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอธิบดีสั่งเดิน

ประกาศให้ลื้อถอนได้เหรอครับ?

สมัยผมก็ทำประกาศให้เขาสองครั้งนะ

เพราะ เพราะอายการสั่งไม่ฟ้อง

เฉพาะผู้ที่ถูกดำเนินคดีอาญา
ไป มาเข้าใจไหมตำรวจเขาไปเจอตัวมาเนี่ยฟ้องอัยการ อืม
การก็สั่งไม่ฟ้องไม่ฟ้องนี่ไม่ใช่ว่าไม่ฟ้องผู้ต้องหาแล้วที่ดินตกเป็น

อธิบดีสามารถใช้มาตรา ยี่สิบ

ถ้าไม่ลื้อถอนประกาศสองครั้ง

แล้วไปคิดตังค์ออกกับเจ้าของ

การนี้นะรายการนี้เราลองไม่
ไม่ดำก็เลยคือโคมอธิบดีปล่อยเฉยก็โดนเลย หัวหน้าก็โดนอธิบดีก็โดน

หรือไปจับกลุ่มสมัยปีห้า
มีอีกหลายแห่งไหมฮะที่ที่อยู่ในสภาพแบบนี้
ค้างอีกร้อยแปดสิบสี่ร้อยสิบแปดคดี
ผมจับไว้ตอนนี้ยังค้างอีกร้อยแปดสิบคดี
ใช้ อะไรใช้แบ็คโฮไปทุบไปทุบแล้วเขาทำขึ้นมาใหม่เนี่ยมีไหม
ครับ ไม่มี ไม่มีไม่มีไอ้ไปแล้วไปรับเลย ไปแล้วไปรับหมดเพราะสมัยนั้นคุณสุภาพลองคิดเถอะเราจะ ไปใช้ตะปูงัดเนี้ยแฉลงงัดเนี้ยแบบโบราณมันไม่ได้มันเป็นคอนกรีตเสาหม้อตอหม้อมันจะไปทำได้ยัง ไง ก็ต้องใช้เครื่องจักร ห้า ห้า ห้า

ฉะนั้นในความเห็นของหัวหน้าพรรค

มาถึงวันนี้อธิบดีจะต้อง
ประกาศให้มีการรื้อถอนอย่างเดียว

แล้วผมก็จะไปให้กำลังใจเด็กๆมันทำงานด้วย
แต่ผมก็ ดีใจนะท่านปีใหม่มาท่านก็สั่งแล้วนี่ ฮะ

ถ้าอธิบดีเดินเครื่องแสดงรัฐมนตรีใหม่
ก็สั่งการไปแล้วทำเต็มที่

รัฐมนตรีใหม่ก็ขยงอะไรอย่างเงี้ย

ที่จะเลือกตั้งเนี่ยไปสั่งไว้
ว่าให้ชะลอการจับกลุ่มใช้มาตรายี่สิบสองทั่วประเทศ
งานรอกฎหมายอุทยานแห่งชาติใหม่

อุทยานประกาศใช้ใหม่มันไม่ได้ครอบคลุมอันนี้ ฮะ
ตัวการสำคัญปฏิรูปที่ดินที่ไปให้ข้อมูลว่า ใช่
อยู่ในเขตสปกรเนี่ยควรจะมีความผิดไหม
การบัตรหน้าที่ให้การเท็จไง
คุณจะไปให้การว่าไงพื้นที่อยู่สอบประกอบ

ขอบคุณครับ ครับครับพี่สุภาพครับ

ฉะนั้นมาถึงวันนี้ชัดเจนเลยว่า
อธิบดีต้องใช้ อำนาจตามมาตรายี่สิบ
ประกาศให้เจ้าของลื้อถอน
ประกาศครั้งที่หนึ่งยังไม่รื้อ
ประกาศครั้งที่สองยังไม่รื้อ
เอา แบ็คโฮไปลื้อเองได้เลย
แล้วค่อยไปแจ้งบินค่าลื้อถอนให้กับเจ้าของ
ต้องตามดูครับว่าเรื่องนี้อธิบดีจะเดินหน้าเรื่องนี้ยังไงครับ

ครับเหมือนที่อาจารย์ว่าฮะเรื่องไม่เป็นเรื่อง
แต่ว่ากลายเป็นเรื่องขึ้นมาไปโยงกับการเมืองซะอย่างนั้นนะฮะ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
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ